หนุ่มคนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหห้าสิบเนี่ยยังแจ๋วจริงตัวจริงเลยนะ
สำหรับพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชมบอกเลยว่าวันเวลาทำอะไรพี่แท่งไม่ได้
โดยเฉพาะความฮอตขึ้นหิ้งงานมารุมมาตุ้มตั้งแต่หนุ่มยันจนตอนนี้ก็ยังฮอตอยู่
คือถ้านั่ง time machine นั่ง time machine กันเลยนะย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย
พี่แท่งเนี่ยคือพระเอกไทยแท้หน้าหล่อยืนหนึ่งเอาจริงมีผลงานละครดังเพียบเลย
ที่สำคัญคืออะไรนี่ประกบคู่กับนางเอกแถวหน้าพี่แหม่มคัทริยาเจ้าหญิงของวงการยุคนั้นเลย
พี่พิมมาดาแล้วก็อีกมากมายหลายคนนะคะใช่ล่าสุดนี่พี่แท่งมาเยือนบันเทิงไทยรัฐของเรา
พร้อมกับงานพรีเซนเตอร์ชิ้นใหม่ที่ใจปั้มแจกทองปีละสี่สิบสี่เส้น
คุณพระ โอ้ เนี่ย เสียแล้วเหรอ ได้บ้างอะ
พี่แท่งก็ยังเปลยด้วยนะว่าอาจจะขยับมาทำงานยูทูบเบอร์ทำรายการอาหารอะไรแบบนี้ก็เป็นได้คุณผู้ชม
ที่ยังรวยไม่พอนะซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่แท่งเนี่ยปังแบบคงกระพันถาวร
อาจจะเป็นเพราะว่ามูเตลูไงไปไหว้พระขอพรตามเพื่อนสนิทพี่หนุ่มคงกระพานก็ได้

ใช่คือเรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงคุณผู้ชม
มูเตลูนี่บอกเลยพี่แท่งเขาไม่พร่องนะคะไม่เชื่อเดี๋ยวไปฟังกันชัดเลยดีกว่า
อาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ย เข้าวัดทำบุญบ่อย ชีวิตเลยรุ่งเรือง
พระท่านก็เลยแบบว่าประทานพร

อาจจะเป็นเราทำงานมาต่อเนื่องแล้วมันก็ถูกสะสมมา

นอกจากมา อวดตัวเองว่าเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว
ที่บอกว่าเสียแท่งจะแจกทองก็มาจากเรื่องนี้
เห็นพี่หนุ่มเป็นยูทูบเบอร์อนาคตจะเป็นยูทูบเบอร์ด้วยไหมคะ?
เดี๋ยวข้าวข้าวมันคลองก็ก็จะเป็นสปอนเซอร์ผม

อันนี้พูดจริง จริงมุมมามตามใจกู

ใช่เมื่อกี้เนี่ยร้านไหนอร่อยหรือ
หรือ เอาข้าวไปแจกเลยเรามีข้าวแล้วนี่
เอาจริงๆชื่อรายการยูทูบเบอร์เอาชื่อนี้จริงๆใช่ไหมคะ แกเพิ่งคิด
เมื่อกี้แหละตอนที่สัมภาษณ์เนี่ยบูมมามตามใจกูอย่างนี้เลย